สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ถึงแม้ว่าลมหนาวเนี่ยจะเริ่มแผ่วลงนะคะแต่ความเย็นยังสามารถสัมผัสได้ไม่ส่างซาค่ะ
เพราะว่ามีลมหนาวพัดลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทยคุณผู้ชม
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ
ยอดดอยยอดภูมีน้ำค้างแข็งด้วย
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกยังสามารถสัมผัสได้ถึงลมหนาวเล็กน้อยนะคะ
ในขณะที่ภาคใต้ค่ะในระยะนี้ฝนเริ่มลดลงค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะคลื่นลมก็ค่อนข้างสงบ

ล่าสุดดิฉันมีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมนะคะ

เราพบว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้าค่ะ

ยาวต่อลงไปจนถึงภาคใต้ตอนบนค่ะ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ย

หนาวนานหนาวจนสุดของปีนี้เลยค่ะคุณผู้ชม

ใครที่มีเสื้อกันหนาวเตรียมออกมาใช้ได้เลยค่ะ

ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน

ทำให้ไม่สามารถควบคุมไฟได้นั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ